พาไปดูประเพณีโบราณในจังหวัดนครปฐมกันนะคะ
เป็นงานประเพณีตำขนมจีนโบราณแล้วก็แข่งขันกันกินขนมจีนค่ะ
บรรยากาศสนุกสนานคึกคักขนาดไหนติดตามกันดูค่ะ
นี่ถ้าคุณใบตองไม่บอกว่าเป็นงานประเพณีอะไรผมนึกว่าอยู่ในผับ
จริงเหมือนมากไฟ แว๊บ มีไฟแบบแว๊บ แว๊บแว๊บด้วย แว๊บแว๊บแว๊บโอ้
เป็นชุดใหญ่ไฟกระพริบของจริงเลยอยู่ในผับแล้วเขาจะทำอะไรกันอยู่คุณท่านี้

โอ้โหตำกันหน้ามืดตามัวเลยทีเดียว

เสียงดนตรีร้าวใจขนาดนี้ก็ต้องยกย้ายสายเอวกันให้เต็มที่สักนิดหนึ่ง
ความสนุกแบบนี้เกิดขึ้นภายในงานสืบสารประเพณีการตำขนมจีนโบราณค่ะ
ซึ่งจัดโดยเทศบาลตำบลมาบแคที่วัดพเนียงแตกอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองสดๆร้อนๆเลยนะคะ
โดยมีชาวบ้านในพื้นที่และตำบลใกล้เคียงเขาร่วมตำขนมจีนกว่าพันคนเลยทีเดียวต้องมีการใช้ครกกว่าหนึ่งร้อยใบค่ะ

ประเพณีการตำขนมจีนโบราณนี้มีมานานกว่าร้อยปีแล้วนะคะ โดยงานเนี่ยจัดขึ้นเพื่อปลูกจิตสำนึกให้คนในท้องถิ่นตระหนักถึงคุณค่าและเห็นความสำคัญของภูมิปัญญาท้องถิ่น รวมทั้งเพื่อให้คนในท้องถิ่นเกิดความรักความสามัคคีกันตลอดไป
ซึ่งกิจกรรมการตำขนมจีนครั้งนี้ก็ต้องมีดนตรีประกอบกันนิดนึงเพื่อความสร้างความสนุกสนานคลื้นเครงนี่แหละค่ะ
ทั้งยังมีการจัดงานตรงกับงานประจำปีของวัดพะเนียงแตกอีกด้วยนะคะ
และนอกจากกิจกรรมตำขนมจีนแล้ว ก็ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่สร้างสีสันและความสนุกสนานเช่นกัน ยังมีอะไรอีก
นั่นก็คือนี่แหละค่ะการแข่งขันกินขนมจีน
อีกแล้ว สายกินสายเส้นกันมาอีกแล้วนะคะซึ่งก็มีตัวแทนชาวบ้านทั้งหญิงชายค่ะ สายกินพลาด
ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวหรือว่าผู้สูงวัยเข้าร่วมแข่งขันกินขนมจีนครั้งนี้รวมทั้งหมดสิบคนด้วยกันนะคะ
โดยกติกาการแข่งขันก็คือต้องกินขนมจีนเปล่าจำนวนหนึ่งกิโลกรัมพร้อมน้ำยากะทิอีกหนึ่งถ้วยให้หมดอย่างรวดเร็วที่สุด
ถ้าหากว่าใครกินหมดเป็นคนแรกก็จะเป็นผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้ไปเลยจ้า
ผมว่าน้อยไปนะน้ำกะทิถ้วยเดียว ถ้วยแต่ขนมจีนหนึ่งกิโล
มันไม่ค่อยจะ balance กันเท่าไหร่แบบนี้มี คอแห้งแนะนำ
ให้กินเส้นให้หมดแล้วยกถ้วย น้ำกะทิตามเลยจ้าจะได้ไม่ติดคอไหลลงคอ ง่ายๆกรอกตาม รู้สังเกตเนี่ยเขากิน เขากิน เส้น แต่คุณ สังเกตสิเขากินเส้นเปล่าๆก่อนเนี่ย เห็นไหม มันจะ ติดคอตั้งแต่เส้นก๋วยไอ้เส้นขนมจีน ซัดไปแล้วจริงๆ ใช แล้วก็ค่อยยกโซดไม่งั้นไม่ทันเหรอ่
คุณก็ตามสาวเส้นใส่น้ำยานี่ดีดเข้าตรงเข้าตากันไปหมดเลย อาจจะช้าได้
ไม่ได้มันคุณไม่มีเทคนิคแล้วเนี่ย บรรยากาศก็เป็นไปอย่างสนุกสนานอย่างที่เราเห็นกันนี่แหละค่ะกองเชียร์

สนั่นวันไหวเลยผู้เข้าแข่งขันก็รีบกินขนมจีนให้หมดเร็วที่สุด
ผลปรากฏว่าผู้ชนะการแข่งขันก็คือนายจิรายุจนะสินอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
แชมป์เก่าเมื่อปีที่แล้วด้วยนะจ๊ะซึ่งปีนี้เขาสามารถกินขนมจีนหนึ่งกิโลกรัม
โดยใช้เวลาเพียงให้ ถ่าย สองนาทีเลยเหรอ เอ เท่าไหร่ สองนาที สองนาทีก็เร็วอยู่นะ
เขาใช้เวลาเพียงหนึ่งนาทีสามสิบวินาทีเท่านั้น ผมว่าไม่เรียกว่ากินแล้วล่ะ
อะไรคุณชนะ โอ้โหหนึ่งนาทีสามสิบวินาทีเขากินหมดไวมาก เรียกว่า อะไรดี ล่ะ ไว มาก
คือถ้ามีน้ำปั่นสักแก้วหนึ่งผมหนึ่งนาทีครึ่งผมยังกินไม่หมดเลยนะ
ดิฉันเรียกว่ากวาดได้ไหมกวาดขอบเลยค่ะ
เป็นแชมป์เก่าเขามีเทคนิควันนี้ก็กลับมาคว้าแชมป์ทวงแชมป์คืน

ผู้ชนะก็ได้รับเงินรางวัลทั้งหมด สามพัน บาทค่ะพร้อมกับถ้วยรางวัลชนะเลิศนะคะ
ถือเป็นการคลองแชมป์สองสมัยซ้อนนั่นเองจ้ะ
ผมว่าคนนี้ไม่น่าจะมีเพื่อนไปทานข้าวด้วย

โอ้โหเล่นกินเร็วขนาดนี้ใครจะไปทานอาหารด้วยไม่ไปด้วยเหรอ